เรื่องของฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า ตอนนี้เป็นเวลากว่า ยี่สิบสี่ ปีแล้ว
ที่ฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า นั้นสามารถที่จะช่วยให้คนไทยมีส่วนในการประหยัดไฟฟ้า
ในปัจจุบันนี้ทางกฟผก็เลยต่อยอดไปสู่การสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์พลังงาน
ก็เลยกลายมาเป็นที่มาของชุมชนประหยัดพลังงานเบอร์ห้าด้วยค่ะ

ทุกวันก่อนเริ่มการเรียนการสอนที่โรงเรียนบ้านคลองยางอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่
ครูผู้สอนจะถ่ายทอดจิตสำนึกเรื่องการประหยัดพลังงาน
พร้อมย้ำเตือนให้เด็กๆช่วยกันปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งที่โรงเรียนและที่บ้าน

แต่เด็กหญิงนุษซันวาสโต นักเรียนชั้นป .หก
เป็นแก่นำนักเรียนที่ไปเรียนรู้ด้านพลังงาน
จากศูนย์การเรียนรู้ด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อม
ของสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษากระบี
ซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
มาร่วมถ่ายทอดความรู้ตามโครงการห้องเรียนสีเขียว
ก็ที่โรงเรียนพาไปค่ะแบบว่าหนูเป็นแกนนำ
แล้วก็คุณครูที่โรงเรียนก็พาไปอบรมค่ะ
แล้วก็เขาจะมีเป็นฐานค่ะเป็นฐานการเรียนรู้
แล้วก็ให้พวกหนูไปเรียนรู้ค่ะ
เรียนรู้การใช้ฉลากไฟเบอร์ห้า
ก็ได้ประโยชน์ในเรื่องของการประหยัดไฟ
ประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ
ก็ไปบอกต่อเพื่อนค่ะ
แล้วก็ไปบอกเพื่อนๆว่าพลังงานไฟฟ้าเนี่ย
ถ้าเราใช้เยอะๆก็มันก็จะอาจจะหมดไปค่ะ
แล้วเราควรจะใช้ไฟฟ้ายังไงครับ
ใช้อย่างประหยัดค่ะอย่างเช่น
พัดลมเมื่อไม่ใช้แล้วก็ปิดค่ะ
แล้วก็ไฟโทรทัศน์ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆค่ะ
แล้วก็เมื่อไม่ใช้ก็ปิดค่ะ
จากห้องเรียนสีเขียวที่เรียนรู้โดยเด็กๆ

นำไปสู่การถ่ายทอดความรู้โดยตรงจากกรฟภ.
โรงเรียนบ้านคลองยางเป็นโรงเรียนสีเขียว

บ้านของวิรัตสุภาพเป็นหนึ่งในแหล่งเรียนรู้ของที่นี่
ในฐานะบ้านชีววิถีเบอร์๕
ต่อยอดจากเดิมที่เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านชีววิถี
ดำเนินชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
โดยเพิ่มการให้ความรู้เรื่องการประหยัดไฟฟ้า
และความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน
เช่น การต่อสายดินที่ถูกต้อง
หลักดินเนี่ย โดยปกติมาตรฐานของเขาคือสองเมตรสี่สิบ
เมตรสี่สิบแต่จะต้องฝังฝังลงไป ในดิน
โผล่ขึ้นมาประมาณหนึ่งคืบหรือยี่สิบเซน ครับผม ครับ
ก็คือเสาที่เราเห็นสูงสูงเนี่ยนะครับ ครับ
ก็คือจะต้องเอาใส่ดินไปหมด
ให้เหลือไว้ประมาณหนึ่งคืบ
และเดินสาย เบอร์สิบ เข้ามาในบ้าน
ในเรื่องของการใช้ไฟฟ้าเนี่ยให้ยึดหลักห้าปอ
ปที่หนึ่งปิด ปิด

ปลด ปอปลด
พอนี้ปลั๊กถอดปลั๊กทันที

ต้องปรับอุณหภูมิให้เหมาะสม

เปลี่ยนในลักษณะของในกรณีเหมือน

เกิดการชำรุดเราต้องเปลี่ยนทันที
และปอที่ห้า คือปอ
ถ้าเราทั้งทำทั้งสี่ สี่ปอตัวที่สี่แล้วปอที่ห้า
คือความปลอดภัยมันจะมาแน่นอน
การร่วมเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ไฟฟ้า
หันมาใช้อุปกรณ์ประหยัดไฟเบอร์ ห้า
ส่งผลให้ค่าไฟฟ้าภายในชุมชนลดลงกว่า เจ็ดหมื่น บาทต่อปี
และทำให้ชุมชนบ้านคลองยางได้รับเลือกเป็นชุมชนประหยัดพลังงานเบอร์ ห้า
ขณะที่โรงเรียนบ้านคลองยางก็ได้รับมอบป้ายโรงเรียนสีเขียว
ซึ่งจะเป็นต้นแบบให้กับชุมชนอื่นในด้านการประหยัดพลังงาน
และใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยต่อไป
เราไม่นับว่าสิ่งที่เป็นผลพวงของการประหยัดเหล่านี้เนี่ย
จากการผลิตพลังงานไฟฟ้าลงไปด้วย
ทั้งหมดเนี่ยเป็นประโยชน์ที่เกิดร่วมกัน
ทั้งเจ้าของบ้านนะครับ ทั้งในเรื่องของภาพรวมของประเทศด้วยเช่นเดียวกัน
ตลอด ยี่สิบสี่ ปีที่ผ่านมา
กฟผได้ส่งเสริมการประหยัดไฟฟ้า
โครงการฉลากประหยัดไฟเบอร์๕
ถึงปัจจุบันมีการกำหนดมาตรฐานอุปกรณ์ประหยัดพลังงานเบอร์ ห้า แล้ว ยี่สิบเก้า ชนิด
ลดการใช้ไฟฟ้าไปแล้ว สองหมื่นหกพันสามร้อย ล้านหน่วย
หรือคิดเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งแสนห้าพัน ล้านบาท
มุ่งมั่นในการพัฒนาองค์กรสู่ความเป็นเลิศ
ส่งผลให้กรฟภได้รับรางวัลรัฐวิสาหกิจดีเด่น
ตลอดช่วง สาม ปีที่ผ่านมา
และยังมุ่งมั่นในการเป็นองค์กรผลิตไฟฟ้า
เพื่อความสุขของคนไทยทั้งประเทศต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน